ดูอีกหนึ่งดราม่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นข้าราชการครูนี่แหละค่ะ
คือมันเป็นดราม่าในโลกโซเชียลเพราะมีสาวสวยคนนึงแต่งชุดค่าราชการครูเต็มยดเลยนะ
แต่เสื้อเนี่ยมันรัดติ้วมากแล้วปลดกระดุมโชว์หน้าอกอีก
ครูดุนะหนูไหวเหรอ

ไปดูซิว่าเป็นครูจริงหรือเปล่า
นี่แหละค่ะคือภาพต้นต่อคุณดูไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่มันรัดรูปเหลือเกิน
แม้กระทั่งท่าโพสต์ต่างนานาและการปลดกระดุมเสื้อที่เราต้องเซ็นเซอร์
เพราะมันเห็นเสื้อในสีดำเนี่ยค่ะ
เป็นชุดที่ถูกแต่งอยู่กลางสถานบันเทิง
แล้วชุดมันก็คล้ายกับข้าราชการครูเลย

บอกว่าชุดข้าราชการเป็นชุดที่มีเกียรตินะ
แม้จะเป็นแค่การแต่งเรียนแบบคอสเพลย์เดรสโค้ดหรืออะไรก็ตาม

โพสต์ท่ายั่วยวนแบบนี้มันขัดต่อภาพลักษณ์ที่ดีของแม่พิมพ์ของชาติ
ทีมข่าวรีบตรวจสอบเรื่องนี้ให้เลยนะคะ

ชื่อว่านางสาวลินละดาลินลานานินหรือว่าลินลานะคะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นนางแบบเธอบอกว่ามันเป็นธีมงานวันเกิดของเพื่อนนี่ไ
เห็นไหมเพื่อนคนอื่นใส่ชุดนักเรียนเธอแต่งเป็นครู
เป็นทีมงานวันเกิดเออจ้างร้านตัดมาชุดนี้ไม่ใช่ชุดครูจริง
ตัดมาพันหนึ่งส่วนป้ายชื่อที่หน้าอกอะก็เขียนเอาไว้ว่า
ใส่แล้วเลื่อนตำแหน่งเธอก็ยอมรับแหละว่ามันก็โป๊ะ
แต่เธอไม่ได้คิดว่ามันอนาจารย์เพราะว่าเธอก็เป็นนางแบบสายเซ็กซี่อยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนใครที่มาคอมเมนต์ที่บอกว่าทำให้ภาพลักษณ์ครูเสื่อมเสียเนี่ย
เธอก็ฝากขอโทษโอ้ท่า
ถ้าไม่เซ็นเซอร์คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะโป๊เหมือนกัน
มันโป๊เพราะเขาปลดกระดุมลงมาแล้วมันเห็นเสื้อในสีดำ
แล้วก็ท่าทางทุกอย่างอะมันเนี่ยอืม
เธอก็ฝากขอโทษมาจริงที่ชุดของเธอมันไปโอ้แต่ละภาพ

ทีนี้เรื่องนี้ทนายความเขาออกมาแสดงความคิดเห็นว่ายังไงรู้ไหม

นี่ไงดูสิมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบหกเขาบอกเลยว่า
แม้จะไม่มีเครื่องหมายค่าราชการแต่ใครที่จงใจแต่งชุดเรียนแบบข้าราชการ
ถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรานี้ค่ะ
เพราะมาตรานี้ระบุไว้ว่าผู้ใดไม่มีสิทธิ์ที่จะสวมเครื่องแบบ
ประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงาน
เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่ามีสิทธิ์
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ